เริ่มต้นวันนี้กับประเด็นสุดฮอตสุดแซ่บกับภาพหลุดสุดเฉาของบรรดาคนดังในวงการบันเทิง
เวลาคนที่เขามีชื่อเสียงเนี่ยก็มักจะมีภาพหลุดตามมาติด
อย่างหนุ่มก๊อตจิรายุนี่ก็เหมือนกันนะคุณผู้ชมโด่งดังได้สักพักหนึ่ง
ล่าสุดก็ถูกขุดคุยเรื่องภาพสุดเฉาออกมาว่อนโลกโซเชียลกันเลยทีเดียว
ซึ่งภาพเนี่ยเป็นภาพหลุดสุดสยิวเลยนะคุณเต็มว่อนโลกโซเชียลเต็ม
คนตอนแรกเห็นเนี่ยบอกว่าคนหน้าคล้ายหรือเปล่าไม่ใช่ก๊อตหรอกมั้งอะไรอย่างนี้นะคะ
คือหน้าตาเขาก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะแต่ว่าดูไปมันก็ละไม้คล้ายกับหนุ่มก๊อตจริงนั่นแหละ
ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยถึงประเด็นนี้นะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขอดีตได้
เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้บรรทอนจิตใจอะไรขอเดินหน้าต่อกับปัจจุบันจะดีกว่าค่ะ
ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าผมควรจะต้องรู้สึกยังไงเพราะว่ามันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกเสียเสียใจไหมบอสกับสิ่งที่แบบเกิดขึ้นมาแล้วเราคิดว่าไม่ตอนนั้นไม่น่าถ่ายหรือไม่น่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ไม่
ครับถ้าถ้าจะนึกเสียใจถึงเรื่องอดีตผมคงนึกเป็นล้านเรื่องเลย
มันเด็กอะแล้วเราก็เราก็ไปตามเพื่อนอะแล้วแล้วต่อให้ ต่อให้จะมีขึ้นมาอีกกี่ภาพผมก็ก็คงไม่รู้จะรู้สึกยังไงเพราะว่ามันผ่านมาแล้ว
ก็ใช้ชีวิตอยู่แต่กับงานของผมอะไรอย่างนี้บางทีย้อนกลับไปดูตัวเองยังตลกเลย

ถ้าให้ถ่ายอีกตอนนี้คือถ่ายถ่าย
ถ้าถ่ายอีกตอนนี้ก็ต้องเลือกครับผมอยากถ่ายเป็นแนวอาร์ตมากกว่า

เย่ คือไม่เอา underwear แล้ว ก็ไม่ไม่ครับ

มีบ้างครับนิดหน่อยแต่แต่เราก็
เหมือนกับตอนนี้ถ้าวิ่งเข้ามาแบบนี้ผมก็ปฏิเสธก่อนเลย
อืมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ตอนนี้แจ้งเกิด
จากละครเรื่องบุเภสันนิวาสคือมันดังจริง
แล้วตอนนี้ตัวเขาเองก็โด่งดังเป็นพรีเซนเตอร์รับงานอีเวนต์ไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
ที่สำคัญตอนนี้มีภาพหลุดออกมาแต่ตัวเขาเองไม่ปฏิเสธนะคุณ
เนี่ยชอบตรงนี้ชอบตรงความตรง
คือถ้าเขาจะปฏิเสธก็ได้บอกว่าหน้าคล้ายก็ได้
ใช่แต่ว่าก็ยอมรับแบบตรงมันเป็นอดีตที่มันแก้ไขไม่ได้แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ
เอาว่าในอนาคตต่อไปนี่ก็เลือกรับงานที่ดูให้มันเหมาะสม แต่หลายคนก็อยากดูนะ
เพราะว่าหุ่นเขาเนี่ยแซ่บเวอร์แซ่บจริงอะไรจริงนะคะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะรับงานนี้เมื่อไหร่
ตอนนั้นวัยรุ่นกล้ามยังเล็กตอนนี้โตแล้วน่าจะใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ